วันนี้มีความคิดเห็นออกมามากมายนะครับรวมทั้งมีความคืบหน้ากรณีที่นายตำรวจในกรุงเทพหลายนายนะครับที่ไปต่อแถวรับซองอั่งเปา ในช่วงตรุษจีนนะครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าผู้ที่แจกซองอ่างเปล่าให้นั้นเป็นตำรวจที่เคยมีข่าวพัวพันกับบ่อนพนันลอยฟ้าในพื้นที่กรุงเทพเมื่อหลายปีก่อน
ความคืบหน้าของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ร้อยตำรวจตรีมนัสเติมธนศักดิ์รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสี่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลเดินทางเข้ารายงานตัวต่อพันตำรวจเอกคัมภีร์พรหมสิทธิผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
มีคำสั่งด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลให้สอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีที่มีคลิปตำรวจนครบาลมากกว่า หกสิบ นาย ต่อแถวรับซองอั่งเปาจากร้อยตำรวจตรีมนัสที่บ้านพัก
โดยมีรายงานว่าหลังจากที่เจ้าตัวได้เข้ารายงานแล้วต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ต้นสังกัดตามเดิม

พลตำรวจเอกศีวรายอมรับว่า

ตำรวจมีข้อมูลว่าเคยมีความเกี่ยวพัน

ส่วนที่จะมีความเชื่อมโยงกับบ่อนไหนหรือไม่

พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยตำรวจตรีมนัสละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่
และเดินทางเข้าออกนอกราชอาณาจักรถึง เก้าสิบหก ครั้ง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
อันเป็นการประพฤติตนไม่สมควร
ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นไล่ออก
เช่นเดียวกันกับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้ระบุว่า
หากผลการสอบสวนออกมาอย่างไร
ก็ให้ตำรวจนครบาลดำเนินการได้เลย
ส่วนที่ก่อนหน้านี้เคยกำชับไปแล้วว่า

ก็ให้รอผลตรวจสอบที่ชัดเจนอีกครั้ง
หากมีความผิดอาจจะเป็นความผิดทางวินัย
คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับนะครับ

เก้า แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ไทยและตุรกีแต่ในเมื่อท่านมีคำสั่ง

ก็ถือว่าเป็นการท้าทายคำสั่งท่านไหมล่ะ

ถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดหรืออะไร
โทษในการรับอังเปล่าเนี่ยมันขั้นไหนครับท่าน
เป็นการให้ซองตามธรรมเนียมวันตรุษจีน

ที่ร้อยตำรวจตรีมณัฐเปิดบ้านทำบุญเลี้ยงพระเป็นประจำทุกปี
ซึ่งในซองมีทั้งผ้ายันและเงินสดประมาณห้าร้อยบาท
ดังนั้นเรื่องนี้ดูแล้วไม่น่ามีความผิดทางอาญา
แต่ถ้าจะผิดอาจจะเข้าข่ายความผิดทางวินัยเท่านั้น

ล่าสุดนะครับเรื่องการละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ของร้อยตำรวจรีมานัด
นะครับก็ทำให้มีคำสั่งของกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งออกมานะครับ
โดยเป็นคำสั่งที่ออกมาระบุว่า
ร้อยตำรวจรีมานัดเติมธนศักดิ์ ซึ่งเป็นตำรวจ

กองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
สังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ
มีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ถูกตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องละทิ้งหน้าที่ราชการ
ติดต่อในคราวเดียวกันเป็นเวลาเกินกว่าสิบห้าวัน

หรือโดยมีพฤติการอันแสดงถึงความจงใจ
ไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ
และมีเหตุให้พักราชการได้นะครับ

จึงมีคำสั่งให้พักราชการ
และการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
โดยให้ร้อยตำรวจรีมานัดเติมธนศักดิ์พักราชการ
เพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัย
ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ
สำหรับผู้ที่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปนะครับ
โดยผู้ที่ถูกพักราชการไว้ก่อน

ผู้บังคับบัญชาหรือว่ากตรได้นะครับ

พลตมตรีนพดลสอนสำราน
ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งนะครับ
ลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ